บอกว่าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนใช่ไหมคะ ครับ
แต่ถ้าเป็นทั้งระยะทางและเวลาน่าจะพิสูจน์แมวได้ค่ะ
พิสูจน์แมวเหรอ ยังไง แมวค่ะ แมวที่นี่คือลุงแมว
ลุงแมวลุงแมวหรือว่าคุณสุเทพที่เดินเดินเท้าหนึ่งพันสองร้อยกิโลเมตร
พิสูจน์รักแท้ไปขอสาวที่สตูนไงคะ จากนครนายก
จากนครนายก หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร เขาเริ่มออกเดิน สิบสี่ มกราคม
ตั้งใจว่าจะไปถึงบ้านของแฟนสาวเนี่ยสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พรุ่งนี้
ถึงไหมเนี่ย วันนี้ถึงแล้วหมายถึงว่าถึงอำเภอ
ที่บ้านฝ่ายเจ้าสาวอยู่แล้วคือเป็นจุดสุดท้ายแล้วอะ
ถึงจังหวัดสตูนแล้วเหรอ นี่ ถึงสตูนแล้วนี่ค่ะ
ถึงที่บ้านสะพานวาอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูน
ลุงแมวหรือว่านายสุเทพล้อมจิตนะคะอายุห้าสิบสองปี
นี่ที่ลำลำอยู่นี่ไม่ใช่เจ้าสาวแกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นชาวบ้านที่เขามาต้อนรับที่แบบคือจริงๆลุงแมวอะตั้งแต่พอออกข่าวไปนะอ๋อนี่มาต้อนรับ
มีแฟนคลับทุกจังหวัดที่เดินเท้าผ่านมาเลยนะ

ผมจะมาหาคุณยุคนเดียวเท่านั้น
นี่ค่ะชาวบ้านเนี่ยเอาดอกไม้เอาของฝาก

มาให้ลุงแมวกันเพียบเลยแล้วก็เนี่ยร้องรำทำเพลงนะคะ

จุดสุดท้ายวันนี้ห่างจากบ้านของคุณยุ
นางสาวธนภาเขียวอ่อนว่าที่เจ้าสาวของลุงแมวเนี่ย

ก็ในเมื่อตั้งใจไว้ว่าจะไปหาวันวาเลนไทยใช่ไหม

เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะไปพักผ่อนที่บ้านเพื่อน
ที่ตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูนก่อน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยค่อยมาเริ่มตรงจุดนี้
จุดที่บ้านสะพานวาอีกทีนึง
เพื่อเดินไปที่ที่ว่าการอำเภอทุ่งว่า

ถ้าเจอคุณยุอะวินาทีแรกที่เจอหน้า

จะหอมแก้มฟอดใหญ่ ๆ เลยว่างี้

เออ ลุงแมวเนี่ยแกเป็นชาวยะโสธรนะคะ
แต่แกไปทำสวนทุเรียนสวนมะยงชิดอยู่ที่นครนายก

เส้นทางรักระหว่างสองคนนี้เนี่ย

ทั้งคู่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดนะคะ
แล้วลูกก็เติบโตมีครอบครัวกันไปแล้ว

เขาบอกว่าคุณยุเป็นคนเริ่มต้นจีบลุงแมวก่อน

เธอก็จริงมันก็เป็นการโทรไปสอบถาม
ตามภาษาแม่ค้าลูกค้าแหละเนาะ
ว่าเออของที่ซื้อไปเป็นยังไงบ้างดีไหม

ลุงแมวแกเป็นคนมีแบบคารมอะ
คุยหยอกล้อแล้วแบบเออมันถูกคอ

แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เหมือนกับว่าเจอหน้ากันนะ

จนกระทั่งก็จีบกันไปจีบกันมา

ถ้ารักจริงอะรักจริงหวังแต่งก็เดินเท้ามาสู่ขอสิ
ลุงแมวอยู่นครนายกไงพี่ยุอยู่สตูนใช่ไหมครับ
ลุงมันบอกได้สิได้เลย
เริ่มเดินเท้าจริงเลยสิบสี่มกราคมแกไลฟ์
ตั้งใจว่าพรุ่งนี้แหละคือวันพิสูจน์รักแท้
ลุงแมวบอกตื่นเต้นจริงๆพรุ่งนี้จะได้เจอคุณยุแล้ว

พี่มีแต่หัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังดี
เออคารมคุณสู้เขาได้ไหมล่ะ

ลุงแมนบอกว่าถ้าเจอหน้าคุณยูนะจะขอหอมแก้มสักหนึ่งฟอด
และขอบคุณคุณยุที่ให้โอกาสในชีวิตของลุงแมว
แมวไม่เคยเจอใครที่ไม่รับสินสอดสักบาท

ขอบคุณที่คุณยุทำให้ลุงแมวเนี่ยกล้าที่จะฝ่าฟันอุปสรรค
จนสามารถมาถึงจังหวัดสตูนได้ตามเวลาที่กำหนดเอาไว้
ตลอดเส้นทางจากจังหวัดนครนายกถึงสตูนเนี่ยนะ
มีมิตรภาพระหว่างทางที่สุดแสนจะประทับใจมากมายเลย

เป็นของขวัญให้กับทุกคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้ค่ะ

มันลงตัวกับกับชีวิตพอดีหนึ่งอายุเราเยอะแล้ว
เราต้องการหาคนที่จะอยู่ร่วมกัน บั้นปลายชีวิต
สิ่งแรกถ้าเจอหน้าวิยุจะพูดว่าอะไร โอ้ย
ต้องบอกว่าขอบคุณที่รักนะฮะ
ขอบคุณที่รักเลยต้องยกมือไหว้เขาเลย
ที่มอบโอกาสดีให้กับผู้ชายที่ไม่มีอะไรเลยติดลบ
ทั้งที่ คนทั่วไปเขาจะไม่ต้องการ
อยากให้สื่อให้เห็นถึงว่าคนเราน่ะ
ตัดสินกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกไม่ได้ นะครับ
ข้างในอาจจะ ยิ่งใหญ่ก็ได้แต่ละคนแต่ละคนนะ

ครับผมแมวเก้าชีวิตครับ นี่

เดี๋ยววันนี้ไปนอนบ้านเพื่อนก่อนที่ละงู

เพราะว่าเพื่อนคุณยุเนี่ยมารวมตัวกันให้กำลังใจ
มีหน่วยงานภาครัฐมาสอบถามข้อมูลเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วยนะ

เขียนคำว่าพิสูจน์รัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร
บอกว่าเตรียมจะใส่กับเพื่อนเล่นเกมสนุก
ให้ลุงแมวทายว่าเจ้าสาวคือคนไหน
เหรอ เออ นี่
บอกว่าตื่นเต้นมากเลยที่พรุ่งนี้จะได้เจอลุงแมวแล้ว
ก็ถามตัวเองตลอดเลยว่าพรุ่งนี้จะเขินไหมเนี่ย
เขาบอกว่าภารกิจเดินเท้าพันสองร้อยกิโลเมตรพิสูจน์รักแท้เนี่ย
จริงคุณยุบอกแค่พูดเล่นจริงนะ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เขาแบบ
ต้องลำบากลำบลเดินเท้าอะไรขนาดนั้นหรอก
คือแค่อยากจะพูดหยอกแซว
เพราะว่าเจตนาจริงที่อยากจะสื่อสารถึงก็คือว่า

เพราะมันก็มีข่าวเยอะแยะใช่ไหมที่ผู้หญิงถูกหลอก

เดินเดินวิ่งให้ถึงสตูนแล้วจะยอมแต่งงานด้วย
ก็ไม่คิดเลยจริงว่าเขาจะมาจริง
และยิ่งเห็นเขาซุ่มซ้อมร่างกายก่อนวันจริงถึงสามเดือนเนี่ย

แล้วเธอก็เฝ้าดูไลฟ์ของลุงแมวทุกวัน
กลัวว่าเขาจะท้อกลัวว่าเขาจะหมดกำลังใจกลางทาง
เธอบอกขอบคุณจริงที่ทุ่มเทค่ะ
ไม่มีของฝัน ค่ะ มีมีมีแต่หัวใจที่ฉันให้เธออย่างอย่างจริงที่สุด ไม่มีของขวัญ
และฉันพร้อมที่จะเดินไปกับเธอ
และฉันพร้อมที่จะปกป้องเธอ

ใช่ค่ะ หลังจากนี้ไม่ว่าเรื่องอะไร
เราอยากให้ไอ้สิ่งนั้นคือเป็นเรื่องสนุก
ไม่ว่าปัญหาอะไรโอ้ยสนุกจังที่รัก
จัด เราจะจะจะให้กำลังใจกันแบบนี้
ทีนี้เราอยากสื่อตรงนี้ว่า
ให้ให้ให้เห็นด้วยหัวใจว่ารักนี้กว่าจะได้มา
มันลำบากแค่ไหนเราต้องรักษามันไว้
ทีนี้จังหวะที่กำลังสัมภาษณ์อยู่อะค่ะ

พอดีเลยไหนลองดูโมเมนต์นั้นหน่อยสิคะ
ตัวเองวันนี้เป็นไง วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ดีครับเอ่อพี่แทนดูแลตลอดเลย

โอ้ยวันนี้ดูสวยจัง

เจ้าสาวสวยอย่างนี้ไม่เสียแรงที่วิ่ง

ก็เห็นเขาบอกว่าเป็นทะเลที่สวยที่สุดของประเทศอะ

พี่แตน Love love. Love love.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ

แม่มีกำลังใจวิ่งเลยเห็นว่าที่เจ้าสาวสวยขนาดนี้

พรุ่งนี้แล้วที่ลุงแมวจะเริ่มวิ่งที่สามแยกบ้านสะพานวา
ไปยังที่ว่าการอำเภอทุ่งว่า
ซึ่งเขาบอกจะมีพิธีรำกลองยาว
มีนางรำสวมชุดสีชมพูคอยต้อนรับ

สวมเสื้อสีชมพูแล้วให้ลุงแมวเลือกเจ้าสาว
ดูสิว่าจะเลือกถูกคนไหม
และเขาก็จะเข้าสู่พิธีจดทะเบียนสมรส
และควงคู่กันไปเที่ยวต่อไปนะคะ

อะ ถ้าเจอกันอยู่ด้วยกันแล้วก็
คือบางทีคุยกันกับอยู่ด้วยกันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมพี่อุ๋ย

เดี๋ยวรอดูบรรยากาศพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาฝากฮะ ครับนะคะ